ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่ อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ยิงภรรยาเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาววัยสิบห้าปีนะครับตกลงแล้วก็เป็นเรื่องของเงินเงินทองทอง
ค่ะตอนแรกนึกว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง อยู่ด้วยกันมาสิบเจ็ดปีนะกับภรรยาคนนี้อืม
ไม่น่าเชื่อนะค่ะสงสารลูกที่ต้องมาเห็นภาพแบบนี้นะครับอ่า
เป็นคดีที่นางมันทนาสงแสงอายุสี่สิบเก้าปีถูกนายประกอบบัวทองเรือง
อายุหกสิบสามเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตะบนเขาปู่อำเภอศรีบรรพฤษ
พัทธลุงซึ่งเป็นสามี ยิงที่ศีรษะจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับตอนนั้นกำลังล้างคอกหมูอยู่นะฮะ
อ่าแล้วก็พอก่อเหตุยิงเขาแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ล่าสุดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
แล้ววันนี้ตำรวจสพศรีบรรพฤษ ก็นำตัวนายประกอบผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
นี่ฮะ ตำรวจเนี่ยไปปิดล้อมแล้วก็กดดันจนสามารถจับได้เมื่อช่วงเช้านะครับ
หนีอยู่ที่นู่นนะฮะกระท่อมริมเทือกเขาบรรทัศน์ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า
ในท้องที่หมู่ห้าตำบลเขาปู่อำเภอศรีบรรพฤษจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ตำรวจเปิดเผยว่าแบบนี้ครับ จากการสอบสวนพบว่ามูลเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวในครอบครัวนะฮะ
ไม่ใช่เรื่องหึงห่วงนะครับปัญหาก็คือเรื่องของเงินที่ได้มาจากการเลี้ยงหมูทั้งคู่ก็เลยมีปากเสียงกัน
แล้วก็มีปากเสียงเรื่องนี้กันมาเป็นประจำอยู่แล้วก่อนเกิดเหตุนายประกอบนั่งดื่มเบียร์อยู่นะฮะ
เชื่อว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ขาดสติยังคิดด้วยนะครับแล้วก็มีปากเสียงกับภรรยาอีก
ภรรยาเนี่ยกำลังทำความสะอาดคอกหมูอยู่ นายประกอบเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ย ค่ะ
และครอบครัวทำธุรกิจหลายอย่างเลี้ยงหมูด้วยทำหมากตากแห้งสวนยางพารา
โคเนื้อด้วย รายได้จากการทำธุรกิจทุกอย่างในครอบครัว
เมียเก็บไว้หมด ผู้ตายเก็บไว้หมด วันเกิดเหตุนั่งดื่มเบียร์อยู่นะ
แล้วภรรยาก็ไปล้างคอกหมูอยู่ก็เลยเดินไปหา จะขอเงินสามหมื่นบาท
นะครับซึ่งนายประกอบผู้ต้องหาอ้างว่านี่เป็นยอดเงินที่เขาเนี่ย
ลงทุนซื้อลูกหมูมาให้ภรรยาเลี้ยง แต่ภรรยากลับบอกว่าไม่มีให้ ค่ะ
ก็เลยทะเลาะกันอีกนะฮะทีนี้ทะเลาะอย่างรุนแรง
โมโหครับผู้ต้องหาเลยบอกว่าเดินกลับไปหยิบปืนจุดสามแปด
ที่แอบเก็บไว้ใต้กองกระสอบอาหารหมูมาถึงก็ยิงใส่ภรรยาเลยสี่นัด
อืม อ่าภรรยาก็ล้มลงนะฮะอ่าตัวเองก็หนีฮะ
เดินเท้าลัดเลาะเข้าป่าสวนยางพาราไปกบดานอยู่ริมเทือกเขาบรรทัศน์
แล้วตำรวจก็มาจับกลุ่มตัวนะฮะ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุอ้างว่าโยนทิ้งไปในป่าระหว่างทางนะครับ
ตำรวจก็ พาไปทำแผนวันนี้นะครับ
เดี๋ยวฟังที่ตำรวจได้ให้ข้อมูลไว้นะครับ
ก็เงินจากการขายหมู
แล้วบันดาลโทษะ บันดาลโทษะแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อยแล้วก็ มันก็เกิดเถียงกันทะเลาะกัน
เรื่องเดิมคบกันมาอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้ว มีลูกด้วยกันก็โตแล้ว นะครับ
ทะเลาะกันบ่อยเรื่องเงินทองคือขายหมูมาไม่รู้ตังค์ไปอยู่ไหนหมด
ก็ถามเข้าก็เลยทะเลาะกัน

ทั้งฝ่ายญาติเองแล้วแม้ทั้งขึ้นไปขาบนเขา

ก็เป็นการยิงต่อหน้าลูกสาวที่อายุสิบห้า นะครับ ใช่ค่ะ
ก็ทำแผนเรียบร้อยนะฮะนำตัวไปฝากขังดำเนินคดีต่อนะครับ
ลูกสาวก็เลยต้องสูญเสียคุณแม่